และช่วงนี้ต้อนรับล่ามภาษามือนะฮะอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรครับ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เป็นวันแม่หลายคนก็หยุดอยู่กับบ้านนะคะ
ไม่ได้ไปไหนนะคะแต่ปรากฏว่านุ่มเชียงใหม่อายุสามสิบปีค่ะ
ไปดื่มเหล้าฉลองวันแม่นะคะหลังจากนั้นก็เมา
เมาเสร็จปุ๊บไปนอนเกาะกลางถนนค่ะทีนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาเห็น
เขาก็เกรงว่าเดี๋ยวจะถูกรถชนนะคะเลยโทรศัพท์ไปแจ้งกู้ภัย
บอกว่ามาเอาตัวไปหน่อยนะคะตอนกู้ภัยไปถึงเนี่ย
โอ้โหพูดจาไม่รู้เรื่องเมาแอแบบนี้ค่ะ
หนุ่มคนนี้อายุสักประมาณสามสิบปีเศษ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณเกาะกลางถนนสมโพธิ
เชียงใหม่เจ็ดร้อยปีอำเภอเมืองเชียงใหม่
จุดนั้นเนี่ยเป็นก่อนทางลงเป็นก่อนทางลงทางลอดแม่เหี่ย
พลเมืองดีไปแจ้งบอกว่ามาดูหน่อย
นี่ดูสินอนไม่ได้สติเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็พยายามสอบถามว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไร

สุดท้ายตัดสินใจเอาตัวไปที่เทศบาลแม่เหี่ยนะคะ
แล้วก็ประสานญาติให้มารับตัว
ทีนี้เราไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็คือนางสาวพิมพกาชมพูทัน
บอกว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ไปพบผู้ชายคนนี้แหละสภาพมึนเมาเลยนะคะ

ศีรษะมันโผล่มันยื่นออกมา
แล้วรถเนี่ยหลายคันก็ผ่านไปผ่านมาผ่านมาผ่านไป
เกือบไปเหยียบศีรษะพ่อหนุ่มคนนี้ค่ะ

ตื่นก็เลยพาไปที่เทศบาลเพื่อติดต่อญาติให้มารับตัวนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไป
ถึงเนี่ยก็พูดจาไม่รู้เรื่องนะแบบนี้วกไปวนมา ดูรู้เลยว่าเมาหนักจริงอะ เดี๋ยวพอสั่งแล้วเห็นคลิปตัวเองก็จะแบบว่าอายทีเดียวละ